เอาละค่ะเผือกร้อนมาแล้วนะคะ
เชอรี่ทำไมต้อง ฉันหน้าขนาดนั้น

เงียหูฟังใช่ไหมคะประเด็นนี้ค่ะ
คุณน้ำตาลชะลิตาหลายคนก็สงสัยเอ๊ะมีข่าวลือนะว่า

แต่ว่าก็มีเสียงเชียร์ว่าไม่ใช่ทางกองประกวดก็ออกมาแล้ว
ไหนเราไปดูเรื่องราวต้นเรื่องหน่อยซิว่ามายังไงกันจ๊ะ

ฉันยังไม่แรงเท่ารุ่นพี่โพสต์

ก็มีตัวละครหลายตัวละครเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเรานะคะต้องไปที่ประเด็นนี้ก่อนน้ำตาลชนิด
เป็นอะไรที่แบบว่าบอกเลยว่าซับซ้อนถ้าใครไม่ได้มาเข้าวงการนางงามเนี่ยก็จะไม่รู้นะ
จับต้นชนปลายไม่ถูกค่ะเพราะมีหลายกระแสเมาส์เลยค่ะในโลกโซเชียลตรงกันบ้างก็ไม่ตรงกันบ้างนะคะ
เรื่องมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วค่ะ
และที่สุดนะคะเมื่อเข้าวันที่ หก มีนาคม ซึ่งเป็นอะไรที่หลาย ๆ อย่างเนี่ยประจวบเหมาะพอดิบพอดีกันเหลือเกิน
ที่จะทำให้แฟนนางงามคิดว่าสงสัยข่าวลือว่านางงามขวัญใจชาวไทยน้ำตาลชลิตาเนี่ยจะมีปัญหากับกองประกวดเป็นจริงซะแล้วค่ะ
ทำไมเขาถึงว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเหตุการณ์นี้นะคะ
โอ้โหชัดเจนขนาดนี้จะเลี้ยวไปทางไหนก็ไม่ทันแล้วล่ะ
เออเนี่ยมันขนลุกตรงนี้แหละ พอปุ๊บขึ้นปุ๊บอย่างงี้คุณโอ้โหกองประกวดนางสาวเชียงใหม่มาเลยนะ
มาค่ะเชียงใหม่มาผู้ดูแลของน้องเทียนอัชรีค่ะ
ได้ตำแหน่งว่ายากแล้วรักษาไว้ยากกว่า
เสลี่ยงให้พร้อมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นางสาวเชียงใหม่พร้อมสแตนบายรอ
เสลี่ยงตุ๊กตุ๊กตุ๊กล้อจากละครเรื่องเขาที่ เพลิงพระนาง

สเตตัสเช่นกันบอกว่าเก็บเสลี่ยงค่ะ
เออเก็บเสลี่ยงเพราะว่ามันมีกระแสข่าวมาว่าปลด
แต่ท้ายที่สุดทางกองประกวดออกมาบอกว่ายังไม่ปลด

อัพไอจีสตอรี่ถ่ายรูปกับออนชิชยาและพะอูน
พร้อมขึ้นคำว่างดทานหวาน
แล้วมายเนี่ยยังไม่พอนะมายอัพในอินสตราแกรมส่วนตัวด้วย
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำอะไรให้ได้ดีเป็นคนที่ส่งให้คุณเข้าถึงฝั่งเนี่ย
โพสต์อย่างนั้นปุ๊บไฟล์เวรุลีนางงามรุ่นพี่คนที่เคยมีประเด็นกับกองประกวด
เหมือนเรื่องนี้จะมีอะไรคุณทุกอย่างคือมันสอดคล้องกันไปหมด
ประสานกันไปซะหมดก็ไม่แปลกนะคุณที่แฟนเนี่ยจะขวัญอ่อนตกใจกันไปตามๆกัน
โดยแก้มกวินตราก็ออกมายอมรับผ่านสื่อภายหลังค่ะ

ก็โพสต์จริงเพราะว่าเคยร่วมงานกัน
แล้วก็มีเหตุผลที่โพสต์แบบนั้น
อยู่ที่ตัวน้องเนี่ยว่าจะออกมายอมรับหรือว่าแก้ไขเรื่องนี้ยังไง
ให้รอดูต่อแล้วกันว่าผู้จัดการส่วนตัว

แถมยังแง้มอีกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ย

ที่ทำผิดข้อตกลงในสัญญากองประกวด
แต่คือเท่านี้มันยังดูไม่ค่อยแรง

คนที่ตายไม่ใช่น้ำตาลนะแก้ม
หลายสเตตัสก็จะขึ้นว่าตายแล้วล้อเธออะไร
เพราะว่าท็อปแปดสิบแปดอย่างแก้มหรือจะสู้ท็อปหกอย่างน้ำตาล
อันนี้ในอินเตอร์เน็ตเขาว่ากันแบบนี้นะคุณ

แปดสิบแปด top อะไรเนี่ยหมายถึงการเข้ารอบลึกๆในการ
แล้วยังมีต่อเพราะว่าเพื่อนสนิทของแก้มมาแท็กทีมต่อค่ะ
คุณหมิวสริลพัฒน์นะคะก็เคยประกวดนางงามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คือเธออัพไว้แบบนี้คุณค่ะ

อัพอย่างนี้ร่วมทางกันมานานแค่ไหน
แต่ถ้าสุดท้ายคุณหมดผลประโยชน์คุณก็มีค่าแค่หมาตัวหนึ่ง

แฮสแท็กทีมนี้ไม่มีเห็บหมา
และนอกจากนั้นนะคะในอินสตราแกรมในเฟซบุ๊คของคุณหมิวลลิตาสลีลพัฒน์เนี่ยนะคะ
ก็มาอธิบายต่อว่าคือบ่นเรื่องตัวเอง
แต่คนอื่นด้านด้านไปหนักหัวอยู่บนหัวคนอื่น
คือบอกว่าฉันจะโพสต์ของฉันเนี่ยเอ๊ะแล้วมันจะไปหนักอะไรของใครตรงส่วนไหน
แต่เอาเป็นว่าคือเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายแน่นอน
เพราะว่าข้อมูลมันอัปเดตตลอดเวลานะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเที่ยงนี้บ่ายนี้เย็นนี้ว่ากัน
อัปเดตกันต่อแล้วกันสำหรับประเด็นดราม่าร้อนๆนางงามขนาดนี้ค่ะ
นะจ๊ะใจเย็นจ้ะแม่ช่าบอกว่าอย่าอินเกินอย่าอินเกิน
เย็นนี้สติด้วยเย็นนี้นะคะน้ำตาลจะออกงาน
เดี๋ยวเราจะไปถามแล้วมาฝากกันนะคะ